ต่อเนื่องอีกหนึ่งเรื่องเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เป็นดราม่าในสังคมออนไลน์เลยนะคะ
หญิงสาวคนนึงเขาได้แชร์ภาพ บอกว่าเป็นภาพป้ายเลยนะ สถานีตำรวจทองหล่อพร้อมกับอีกป้ายหนึ่ง
อีกรูปหนึ่งเนี่ยเป็นสลิปโอนเงิน ก็บอกว่ามีการถูกล็อกล้อนะคะ จอดวันคู่วันคี่ผิดด้าน
หลายคนงงนะคะแบบนี้ก็ได้เหรอนะคะ กรณีสังคมออนไลน์ค่ะแชร์ภาพจาก Facebook หญิง
สาวรายหนึ่งโพสต์เมื่อช่วงเช้าวานนี้นะคะ อ้างว่าตัวเองเนี่ยจอดรถผิดฝั่ง
วันคู่วันขี้เลยเลยโดนตำรวจล็อกล้อนะคะพอตัวเองเดินมาที่รถ
เนี่ยก็มีตำรวจมาเก็บเงินถึงที่แล้วก็จ่ายระบบออนไลน์ได้อีกด้วย
นี่แหละค่ะภาพของสลิปใบเสร็จโอนเงินออนไลน์ ห้าร้อย บาท
ระบุผู้รับ รายชื่อผู้รับเงินนี้นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจรายหนึ่งในสน.ทองหล่อ
ซึ่งแฟนเพจเรารักด่านตรวจก็นำมาแชร์ต่อค่ะ โดยก็ตั้งคำถามนะคะว่าจ่ายค่าปรับโอนเข้าบัญชีส่วนตัวตำรวจได้ด้วยเหรอ
ภาพที่เกิดขึ้นนะคะทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ข้อสงสัยไปต่างๆ นานาในหมู่ชาวเน็ตนะคะ
บางส่วนตั้งข้อสังเกตว่าการจ่ายค่าปรับสามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารส่วนตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้หรือเปล่า
บางส่วนก็สงสัยว่าผู้โพสต์เนี่ยอาจจะมีการพูดคุยตกลงกันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เช่นฝากจ่ายหรือเปล่า
นอกจากนี้บางส่วนก็ตั้งข้อสังเกตค่ะว่าหญิงสาวรายนี้โพสต์เนี่ยเป็นการชื่นชมหรือประชดเจ้าหน้าที่กันแน่นะคะ
โอนเงินค่ะได้รับการเปิดเผยว่าหญิงสาวที่ถูกออกใบสั่งเนี่ย
อ้างว่าต้องการรีบไปทำงาน แล้วก็ขอความช่วยเหลือ
เนื่องจากไม่มีเงินสด ก็ขอว่าเป็นโอนเข้าบัญชีเพื่อฝากจ่ายได้ไหม
ซึ่งณตอนนั้นนะคะ ดาบตำรวจท่านนี้ก็บอกว่าได้ท้วงไปแล้ว
อาจจะมีปัญหาภายหลังได้แต่หญิงสาวผู้ถูกออกใบสั่งเนี่ย
ขอความกรุณาก็เลยรับดำเนินการแล้วก็นำมาจ่ายค่าปรับให้เรียบร้อย
ส่วนตัวเนี่ยหลังจากทราบข่าวก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
ขณะที่พันตำรวจโทวสุเชื่อพุทธ รองผู้กำกับการจราจรสนทองหล่อ
ก็เปิดเผยว่าหลังเกิดเรื่องราวนี้ในโลกโซเชียลนะคะดาบตำรวจผู้ที่ตกเป็นประเด็นเนี่ย
ก็ค่อนข้างเครียดยืนยันย้ำชัดว่ามีเจตนาที่ดีนะคะ
ซึ่งระหว่างนี้ผู้บังคับบัญชาก็อยู่ระหว่าง
รอหนังสือรายงานชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ส่วนจะเรียกคนโพสต์มาให้ปากคำหรือเปล่า
ต้องรอพิจารณาจากหนังสือชี้แจงของดาบตำรวจคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตามกันต่อ มีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวนำมาฝากแล้วกัน สงสัยกันไปก่อนนะตอนนี้นะคะ